ไม่รู้ไม่รู้คำตอบของใคร
ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ทุกอย่างเลยนะฮะ

แววว่าเมื่อคืนประชุมกันเสร็จหรือเปล่า
หรือว่ายังไงบิ๊กป้อมยิ้มแย้มนะ
ยิ้มอย่างเดียวยิ้มภายใต้หน้ากากอนามัยเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ก็จับจ้องมองไปที่พักพลังประชารัฐ
เรื่องของการปรับโครงสร้างต่างนานาเนี่ย
มันจะมีผลอย่างไรต่อพักหรือว่าต่อยุทธศาสตร์บ้างนะครับ
ก็ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

รู้หรือไม่รู้วันนี้ต้องรู้ครับ

เพราะว่าวันนี้คือวันประชุมใหญ่พักพลังประชารัฐ
เป็นการประชุมที่ถูกจับตามองว่า
จะนำไปสู่การปรับโครงสร้างภายในพักหรือไม่ประการใด
การปรับโครงสร้างที่สำคัญคือการปรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคที่ร้อยเอกธรรมนัสนั่งอยู่นั่นแหละ
ตำแหน่งเลขาธิการพักในทางการเมืองเนี่ยอยากจะอธิบายให้คนได้รู้กันว่า
ตำแหน่งเลขาธิการพรรคนั่นคือตำแหน่งหลักตำแหน่งหลักที่รองลงมาจากหัวหน้าพรรค
ถึงแม้ว่าจะมีรองหัวหน้าพักหลายคนมาขั้นอยู่ระหว่างหัวหน้ากับเลขา
แต่ว่าในทางปฏิบัติในทางการเมืองเขารู้กันครับว่า
กลไกจากคนสำคัญในการขับเคลื่อนพัก มีคนสำคัญสองคน
คือหัวหน้าพักกับเลขาธิการพักเป็นตัวหลัก
บางพักหลายพักในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ศูนย์กลางอำนาจของการขับเคลื่อนพักอยู่ที่ตัวเลขาธิการพัก
มากกว่าหัวหน้าพักซะด้วยซ้ำไป หัวหน้าพักนั่นมีอำนาจแต่ลอยลอยอยู่ข้างบน
แต่คนที่เป็นตัวจักรตัวหมุนขับเคลื่อนพัก ก็คือเลขาธิการพัก
พลังประชารัฐในวันนี้ก็มีสภาพคล้ายกันอย่างนี้ครับ
คือพลเอกประวิทย์เนี่ยท่านอายุมากแล้ว ท่านก็มอบหมายการบริหารจัดการหลายเรื่อง
ในพรรคให้อยู่ในกำมือของร้อยเอกธรรมนัส เรื่องสำคัญที่สุดคือการสรรหาวางตัวผู้สมัครสส
ที่เป็นตัวแทนของพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้า อำนาจบริหารจัดการตรงนี้แหละ ที่เป็นเรื่องใหญ่
ที่จะชี้ชะตาคนในพรรค เพราะจะเป็นขี้ขาดว่าสสเก่าสสเดิม คนไหนจะได้ลงสมัครต่อ
คนไหนจะไม่ได้ลงสมัครต่อ จริงอยู่ครับในทางทฤษฎีและหลักการเนี่ย
ปัจจัยชี้วัดมันจะอยู่ตรงที่ว่าเออสอสอคนไหนลงได้ลงคนไหนลงพื้นที่คนไหนไม่ได้ลง
คนไหนเป็นที่นิยมชมชอบของชาวบ้านมากน้อยแค่ไหน ที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่สส ลงพื้นที่พบปะประชาชนแก้ปัญหาให้ประชาชนมากน้อยแค่ไหน
อันนี้ครับที่เขาเรียกกันว่าสำรวจความนิยมที่เขานิยมทำกันตอนหลังเนี่ย
หรือการทำโพลนี่แหละ แต่ว่าอันนี้มันคือทฤษฎีและหลักการนะ
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือสอสอส่วนหนึ่งในภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่เขาอาจจะไม่ได้ลงต่อเขาคิดว่า เขาไม่ได้ลงต่อเพราะมันมีเรื่องอื่นซ่อนอยู่ด้วย
ไม่ใช่เรื่องแค่ผลการทำโพลอย่างเดียว เขาระแวงว่า สสที่แสดงตนชัดเจนว่า
จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ หรืออยู่ตรงกันข้าม
กับฝั่งของร้อยเอกธรรมนัฐ เขาอาจจะไม่ได้ลงสมัครต่อ
เขาจะถูกเขียทิ้ง อันนี้จึงเป็นที่มาของความพยายาม
ที่จะให้ร้อยเอกธรรมนัฐพ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพัก ในการประชุมวันนี้
แต่ว่าก่อนที่จะมีการประชุมวันนี้ มันมีข่าวร้อนๆมาเป็นข่าวพาดหัวเออเกริกเมื่อเช้านี้
วันนี้ถือว่าวันศุกร์ดิบ ข่าวที่ออกมาเป็นยังไงล่ะครับ
เป็นข่าวใหญ่เลยวันนี้
มันจะเป็นสัญญาณว่าการประชุมวันนี้
ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง

ถ้านายกไปตั้งพักใหม่

เป็นต้นต่อของปัญหา
พลังประชารัฐกับบิ๊กตู่

นี่แปลความว่า

มีอำนาจขัดเครื่องในพักต่อ นายกกับพรรค จะไปด้วยกันไม่ได้
วันหนึ่งผลเอกประยุทธ์ก็ต้องเจอสภาพขาลอย
ไม่ต้องไปพูดถึงว่าการจะกลับมาเป็นนายกหลังเลือกตั้งครั้งหน้า
ว่าพักพลังประชารัฐจะหนุนหรือไม่หนุน
เอาแค่เปิดสภาขึ้นมาอีกไม่กี่วันเนี่ย
รัฐบาลจะต้องนำเอาพระราชกำหนด
ฉบับเข้าไปขอความเห็นชอบ
จากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แล้วถ้าพระราชกำหนด

ถูกตีตกไม่ผ่านสภา
รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องลาออก
ฉะนั้นฝากฝั่งที่เขาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ทั้งที่เป็นรัฐมนตรีและเป็นสอสอ
เขาจึงเปิดหน้าชนกับอำนาจหน้าที่

เปิดหน้าชนคืองัดข้อกันตรง
แบบไม่มีใครเกรงใจใครกันแล้ว
เปิดหน้าชนกันถึงขนาดมีข่าวว่า

แม่ลูกจันทร์เขาเขียนไว้ในไทยรัฐ

เขาเขียนว่าอย่าว่าแต่เก้าอี้เลขาธิการพักเลย
เก้าอี้หัวหน้าพักพลังประชารัฐของลุงป้อมก็เถอะ
นายกลุงตู่กำลัง
ตัดสินใจจะนั่งเก้าอี้หัวหน้าพัก
พลังประชารัฐเสียเองเลย
ไม่ต้องทำเป็นกระมิดกระเมียน

เมื่อจะอยู่เป็นนายกยาว
ก็ต้องเป็นหัวหน้าพักเต็มตัว
จะได้คุมสอสอลูกพักเขี้ยวลากดินให้อยู่มือได้
เพราะให้พี่ป้อมรับหน้าเสือคุมพักแทน

แทนที่ลุงป้อมจะควบคุมลูกพัก
กลับปล่อยให้ลูกพักควบคุมลุงป้อมซะเอง

แล้วก็มีบางกระแส

อาจจะส่งบิ๊กป๊อกผลเอกอนุพงศ์

เข้าไปนั่งเป็นเก้าอี้
เลขาธิการพักเสียเองก็เป็นได้

ตกลงวันนี้ผลจะออกมาเป็นยังไง
ใครเคยดูเขาเล่นกล

เวลาที่เราตื่นเต้นและจับตามองมากคือ
ตอนคนเล่นคนเขาปล่อยให้พังพร
กับงูเห่าออกมาสู้กัน
พอต่างฝ่ายต่างถูกปล่อยออกมาจากกรง
ทั้งพังพรทั้งงูเห่าก็ออกจากกรงมาคุมเชิง

จ้องหน้ากันเขม็นเลยครับว่าใครจะเล่นงานใครได้ก่อน
ถ้างูเห่าฉกก่อนพังพรก็เสร็จ
ถ้าพังพรงับคอหูเห่าได้ก่อน

ฉะนั้นการประชุมวันนี้
คอยดูครับว่า
ผลจะออกมาเป็นยังไง
เขากำลังจ้องตาเขมงกันอยู่นี่ครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ